คือคนในโลกโซเชียลเห็นคลิปนี้แล้วเขาก็เป็นห่วงนะคะ
ด้วยความที่ในพื้นที่เขามองว่านี่คือการรักษาแบบ
หมอพื้นบ้านรักษาด้วยสมุนไพรแต่วิธีการก็คือเอา
ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนก็พ่นใส่ตรงนั้นคุณยายท่านหนึ่งเจ็บที่ปากก็พ่นใส่ปาก

นี่ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ พ่นใส่ปากแบบนี้ โอ้โห

แล้วรักษาคนไข้เยอะมากค่ะพี่อุ๋ย

ก็อมเหล้าขาวแล้วพ่นใส่ท้อง
อย่างที่บอกมีอาการตรงไหนก็พ่นตรงนั้น
รักษาคนป่วยเยอะโรคกระดูกโรคตับรักษาหู
อาการจะคล้ายกันนะคะคือเหมือนเอายาสมุนไพรทาแล้วพ่นใส่

เออคือถ้าเกิดเอามาทงมาทาเราก็ยังพอเข้าใจนะ

ก็จะใช้พิธีเหมือนกันพิธีกรรมเหมือนกัน
ทายาสมุนไพรก่อนแล้วก็พ่นพ่นด้วยเหล้าขาว
หมอพื้นบ้านคนนี้รักษาพระสงฆ์ด้วยนะคะพระสงฆ์ป่วยก็ไปรักษานะคะ
หมอพื้นบ้านเขาบอกว่าเขามีใบประกาศนียบัตร
สำเร็จหลักสูตรวิชาชีพเพศรัชกรรมไทยของมหาวิทยาลัยชื่อดังทางภาคอีสานค่ะ

ทีนี้เราก็นี่มีใบประกาศแบบนี้เลยพี่อุ๋ย

ส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปค่ะคลินิกโพงามการแพทย์ไทย
ที่บ้านเหล่าโนนคูณอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น
นายชิศนุพงศ์โพงามนะคะก็คือผู้ชายในคลิป
เขาบอกเขาเป็นหมอพื้นบ้านอีสานรักษาชาวบ้าน
ก็รักษาอยู่ที่สาราหน้าบ้านเหมือนเป็นกระท่อมนะคะ
มีลูกศิษย์มีคนไข้มากันเยอะมาจากหลายจังหวัดเลย
ทยอยรักษากันต่อเนื่องบางคนก็รักษาหายจริง
ก็มาทำพิธีขอบคุณชาวอีสานเขาเรียกว่าพิธีปงคายหรือพิธีไหว้ครู
เขาบอกว่าถ้าไม่หายจะมีคนมาทำพิธีไหว้ครูเหรอ

คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยป่วยหมอหาสาเหตุไม่เจอ
ก็มารักษากับหมอพื้นบ้านอีสานดั้งเดิมจนหายก็เลยเชื่อและศรัทธา
ศึกษาวิธีรักษาจากหมอพื้นบ้านแล้วก็เปิดคลินิกมาสามปีกว่าแล้ว
ก็คนที่รักษาแพทย์แผนปัจจุบันไม่หายหรือป่วยระยะสุดท้ายก็ชอบมาหาเขา
มาทำพิธีขอขมาครูบาอาจารย์ยกขันห้ามีเครื่องพานบูชาครู
และรักษาด้วยวิธีนี้ค่ะมีสมุนไพรก็คือเป็นพวกรากไม้ต่าง
และเป่า การอมเหล้าขาวท่องคาถาและเป่าทำแบบนี้กับทุกคนนะคะ
แต่บางรายก็ให้ยาไปกินที่บ้านมีคนมารักษาวันหนึ่ง ยี่สิบสามสิบ คน
ระยะหลังมันกลายเป็นเกิดกระแสดราม่าคนเข้าใจผิด
ว่ารักษาแบบนี้กับทุกคนเลยเหรอ เขาก็เลยบอกว่าไม่หรอกก็ไม่ทุกคน เออ
ก็แล้วแต่ใครป่วยยังไง แต่วิธีการดั้งเดิมมันเป็นแบบนี้จริงๆ
แต่ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนแล้วแต่ก่อนก็คือการเป่าอะไรแบบนี้นะคะ
นี่จะเป่าอีกแล้วนี่ เดี๋ยวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสเปรย์พ่นหรืออะไรที่คนกังวลนะคะ
เรียนก็ยังมีสองด้านคนเราก็ยังมีคนดีก็คนชั่วนะครับ
มันก็พูดไม่ได้หรอกแต่ให้อยากดูตรงนี้ว่า
หากวันหนึ่งเขาไม่มีเขาหมดหวังแล้วถ้าผมไม่ทำแล้วเขาจะหวังพึ่งใคร
ผมก็ไม่รู้มันห้ามความคิดคนไม่ได้นะพี่
ผมก็ทำของผมไปอย่างนี้แหละ ครับจนกว่าชีวิตผมก็จะไม่มีลมหายใจ
ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรผมก็จะทำให้คนที่เขาเชื่อ
มีหมากภูด้วยครับ ใช่เขียวหมากภูให้ให้ญาติตำเองนะครับ
แล้วเขาบอกเขามีประกงประกาศไปเรียนหมอพื้นบ้านมา
ใช่ค่ะก็ด้วยตอนนี้โควิดสิบเก้าด้วยอะไรด้วยเนอ
การพ่นอะไรใส่กันบางทีมันก็เสี่ยงเนาะ
แล้วสถาบันเขาสอนอย่างนั้นจริงเหรอ ค่ะ

ยาทาที่เป็นสมุนไพรอะไรแบบนี้นะคะ
ยากินที่เป็นสมุนไพรอย่างนี้เข้าใจได้

ใช้ขวดบีบพ่นอย่างนี้เหรอ?

พอคนดรา ม่าเยอะ ก็ไม่ได้ค่อยได้พ่นแล้ว อุ้ยนี่ นี่เห็นไหม

มหาวิทยาลัยชื่อดังทางภาคอีสานเหรอ
นี่ไปอ้างชื่อเขาเนี่ยเห็นไหม

ที่ว่าเป็นฝีในปากอะไรเนี่ย
คุณยายแตนอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ
คุณยายเป็นชาวสุรินนะฮะ

คุณยายบอกว่านี่เหมารถมาเลยนะ

เพื่อให้มาอยู่ใกล้บ้านของหมอพื้นบ้าน

แล้วมันบวมแดงไปหมดนะ

เขาเอาชิ้นเนื้อในปากยายไปตรวจ

เขาบอกว่ายายเนี่ยต้องทำคีโม
ยายแก่แล้วยายก็เลยแบบไม่อยากทำ

คือฝีในปากต้องทำคีโมเลยเหรอ?
คือคุณยายอาจจะเข้าใจผิด

ไอ้มันดีขึ้นบรรเทาขึ้นกินข้าวได้บ้างเนี่ย
เพราะระยะเวลาการอักเสบมันเริ่มดีขึ้นหรือเปล่า

อย่างนี้คือคุณยายสมบัติ
อายุหกสิบหกแล้วเป็นชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าเรื่องของหมอพื้นบ้านคนนั้น
พี่ชายของยายเนี่ยเคยไปรักษานะ ตอนนั้นป่วยเป็นมะเร็งลำลำไส้ขั้นสุดท้าย
พี่ชายยายเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลยังไงก็ไม่หาย
พอไปรักษากับหมอพื้นบ้านได้สองปี หาย แต่หายจากโลกนี้ไปเลย ตายฮะ อืม อ้าว
ก็มะเร็งลำไส้ขั้นสุดท้าย แต่ว่าคุณยายแกบอกก็ยังดีนะอยู่ได้ตั้งสองปี
ส่วนตัวยายเองเนี่ยเป็นโรคนิ้วถุงน้ำดี หาหมอแผนปัจจุบันได้ยามากิน
แต่ยายไม่กิน ให้หมอพื้นบ้านรักษาดีกว่าเผื่อจะหาย
หมอพื้นบ้านให้ไปซื้อมะนาวมาร้อยลูกผสมกับสมุนไพร แล้วผสมใส่ขวดน้ำ
กินวันละหนึ่งช้อนโต๊ะสามเวลาเช้ากลางวันเย็นให้กินสามเดือน
หายจริงๆโรคนิ่วในถุงน้ำดี เอ๊ะคุณคุณยายไปเอ็กซเรย์อะไรหรือไปอัลตราซาวด์ที่โรงพยาบาลดูอีกรอบนึงหรือยัง
อีกคนนึงชาวบ้านในพื้นที่อายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะครับ นี่คุณยายสนมเห็นไหม
ติไปคุยด้วยยายบอกยายเป็นทั้งโรคเกาต์กับความดันไม่เคยไปรักษากับหมอพื้นบ้านเพราะมียาของโรงพยาบาล
ที่ผ่านมาก็ได้ยินข่าวอยู่เหมือนกัน แต่มันก็แล้วแต่คนน่ะนะ คนต่างถิ่นก็มาเยอะ
หากอนาคตยายป่วยรุนแรงเนี่ยยายอาจจะไปก็ได้แต่ทุกวันนี้เนี่ยยายรักษากับหมอปัจจุบันก็เรียบร้อยดี
แล้วหมอพื้นบ้านคนนั้นเนี่ยเป็นหลานชายยายเองคุณยายบอก ยายบอกยายยังไม่รู้เลยเนี่ยเขาไปเอาวิชามาจากไหน
หมอประจำมี ใครหมอประจำของเราเป็นใครฮะ หมอ

คนที่เขามาเนี่ยเขาหายกันไหมฮะที่มาเป่า

ได้ยินมากอะหายมีอยู่

ถือกับยาเขาก็หายว่าถือกับยาก็บ่หาย
นี่ก็แสดงความเห็นกันหลากหลายมาก
บางท่านบอกพ่นยาอย่างนี้เขามีมานานแล้ว
แม่

ท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าหลังจากที่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบแล้วนะฮะ

การรักษาที่เกิดขึ้นตามนี้
ไม่ถูกสุขอนามัยขั้นพื้นฐาน
เนื่องจากการพ่นนี่คือการพ่นน้ำลาย
ทำให้มีเชื้อโรคจากผู้ที่ทำการรักษา

จากการตรวจสอบรายละเอียดต่าง
พบว่าหมอพื้นบ้านคนนี้
ไม่ได้จบหลักสูตรทางการแพทย์
ไม่ได้ขออนุญาตจัดตั้งสถานพยาบาล
และไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการแพทย์นะฮะ

ทางสาธารณสุขจังหวัดยืนยันว่า
ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการแพทย์
หรืออาจจะไปเรียนมาแต่มันต้องมีใบอนุญาตอีกใช่ไหม
ขณะเดียวกันตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
เพื่อเอาผิดตามกฎหมายนะครับยืนยันว่าที่จังหวัดขอนแก่น
มีหมอพื้นบ้านที่ผ่านการรับรองแค่ร้อยกว่าคนเท่านั้นนะครับ
หากประชาชนป่วยไปปรึกษาอสมในพื้นที่ก่อนที่หมู่บ้านก่อน
ไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลก่อน
ถ้าจะไปหาหมอพื้นบ้านให้ดูใบรับรองที่ถูกต้องด้วยทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเขาฝากมา